สำหรับใครที่ใช้บริการรถโดยสารสาธารณะค่ะ

ก็จะมีการให้บริการเพิ่มขึ้นสองเส้นทางนำร่อง
ซึ่งก็เป็นการเป็นเส้นทางที่จะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพชั้นในค่ะ
ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ สิบสาม บาทนะคะ

ตามแผนปฏิรูประบบรถโดยสารประจำทาง
ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เส้นทางสถาบันการแพทย์จักรีนรึบดิน

เป็นรถปรับอากาศขนาด สามสิบเอ็ด ที่นั่ง
เดินรถขั้นต่ำวันละ สี่สิบแปด เที่ยว
โดยจะเปิดให้บริการฟรีตั้งแต่พรุ่งนี้
ไปจนถึง ยี่สิบ มกราคมเป็นเวลา ห้า วัน
ก่อนที่จะให้บริการอย่างเต็มรูปแบบต่อไป

เริ่มต้นที่ สิบสามถึงยี่สิบห้า บาทค่ะ

เส้นทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกศิลป์ศาลายา
จนถึงสถานีรถไฟฟ้าหมอชิด
จะเปิดให้บริการในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
โดยอัตราค่าบริการอยู่ที่ สี่สิบ บาทตลอดสาย
ซึ่งเป็นระบบประกันที่นั่งนะคะ
นายสนิทพรมวงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
ทั้งสองเส้นทางจะรองรับการเดินทางของประชาชน
รอบนอกเข้าสู่กรุงเทพชั้นใน
และรองรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระบบตั๋วร่วมด้วยค่ะ
สำหรับการทบทวนแผนฟื้นฟูองค์กรของขอสมก.
ที่จะมีการขยับฐานค่าโดยสารเพิ่มขึ้น สอง บาทเนี่ย
นายประยูนช่วยแก้วรองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การขอสมกบอกว่า
ต้องมีการเสนอแผนเข้าสู่ที่ประชุมสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ

และถ้าหากว่าได้รับความเห็นชอบจากคอนรแล้ว
ก็ต้องเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไป
และหากได้รับความเห็นชอบก็พร้อมที่จะปรับราคาภายในปีนี้ล่ะค่ะ